พรุ่งนี้วันวาเลนไทย

หลายคนก็คงจะไปฉลองกันนะฮะ ค่ะ

คนไร้คู่จะทำอะไรอะ

ก็วาเลนไทยก็
ไม่ได้จำเป็นไงจะต้องแบบเป็น แฟนอย่างเดียว

วันแห่งความรักจะรักใครเราก็ให้ก็ได้
ว่าจะไปต่อยังไงอะทีเนี้ย โยนมาขนาดเนี้ย จริงอะ มาหลักการพ่อแม่ใส่กูเอง

ตั้งแต่เด็กจนโตเขาก็อยากจะมีคู่

แต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณยังมีความหวังที่จะมีคู่
และการมูต้องอยู่คู่กับเรา
สถานที่มูขอคนรักวาเลนไทยเนี่ยนะต้องไม่โสด
ที่เขาไปถวายกันอะจริงแล้ว ตรงนั้น
ที่เมื่อก่อนเขาเรียกพระตรีใช่ไหมแองจี้แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ เขาเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นพระสถาศิวะ
เนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยคนคิดว่าองค์นี้คือพระตรีมูรติ
ใช่ ใช่ ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เรียกพระสถาศิวะเนี่ย
คนก็ไปถวายดอกไม้กันมานานแล้ว เพราะตั้งแต่เมื่อก่อนใช่ค่ะ
เขาจะต้องไปไหว้กันทุกวันอังคารใช่ไหมดอกไม้สีแดง
เป็นแบบว่าโอ้โหเป็นกองทัพดอกไม้เอาละก็เหมือนกัน
เขาบอกถ้าคุณอยากจะมีคู่เนี่ยก็ลองดูนะให้ไปถวายอะไรเน้นเป็นสีแดง
อย่างที่สองสารเท้ามหาพรมก็อยู่ตรงข้ามกันนั่นแหละ
ค่ะ เขาบอกว่าเอาง่ายถ้าคุณอยากจะไปได้คุเหรอ

เขาบอกว่าให้ไปถวายผลไม้ที่ไม่ปอกเปลือกนะ
แล้วก็พวงมาลัยดาวเรืองห้ามถวายเนื้อสัตว์โดยเด็ดขาด
ผลไม้ที่ไม่ปอกเปลือกหมายถึงว่าถวายผลไม้โดยไม่ต้องปอกเปลือก
หรือว่าถวายผลไม้ที่กินโดยไม่ต้องปอก
ที่ไม่ต้องปลอก อ๋อ ก็คือถวายไปเลยอะ
บางทีแบบไม่ใช่ไปไม่ใช่ผลไม้ ready to eat อะถูกต้องป่ะ

แต่พระพรมจริงเขาไปขอการเริ่มต้นไม่ใช่
เพราะพระพรมเป็นผู้สร้างถูกไหมคะ?

ตัวเองเวลาขอเวลาจะเริ่มอะไรอย่างเงี้จะแปลว่าเริ่ม
ไปขอที่พระพรมไปขอความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่รู้ว่าก็ขอความรักได้เหรอ

พระแม่รัศมีอ่า
อันนี้เขาขอเงินความรักด้วยเหรอแองจี้

มีคนเพื่อนหนูบอกจะไปไหว้พระแม่รักษมี

คือพระแม่รัศมีเนี่ยอยู่ที่เกษรวิเลจอยู่ชั้นบนนะครับ
เขาบอกว่าของถวายแอปเปิ้ลสีแดง
น้ำอุ้ยทำไมอะ

น้ำมะพร้าวแล้วก็ต้องไปหาดอกบัวสีชมพู
แอนเด่นเนี่ยก็ไปที่พระตรีมูรติอยู่หน้าเอ็มพายทาเวอร์
พระตรีมุรติจริงคือองค์ไหนขอดูหน่อยฮะ
ตัวเองก็ไม่รู้ อืมอ๋ออันนี้คือพระตรีมูรติ

พระแม่อุมาเทวีเขาก็บอกว่าให้ไปวัดแขกศรีลม

แล้วก็อีกที่หนึ่งสารเจ้าแม่ประดู่
สารเจ้าแม่ประดู่เนี่ยอยู่ที่เยาวราช ตามความเชื่อของคนเอ่อแถวเยาวราชเนี่ย
เขาจะบอกว่าเนี่ยไปขอเรื่องความรักกับเจ้าแม่ประดู่แล้วจะดี
เขาว่าอย่างนั้น นะไปภาคอย่าเพิ่งเร่งเนาะค่อยๆไล่ไปเนาะหนุ่มเนาะ มีที่ไหนอีก กลัวสิบกลัว
กว่าจะครบสิบก็น่าจะ ครึ่ง ครึ่งรายการแล้วล่ะ จะหมดแล้วเธอเจ็ดแล้วเนาะ นะนะฮะ
มีพระกิจสนะ ที่วัดเทพมนเทียนตรงเสาชิงช้าเนี่ย นะฮะแล้วก็มีองค์พระนอน
อีกที่หนึ่งศาลแม่นาค วัดมหาบุตร อ๋อ
ชุดไทยเอ่ย เครื่องประดับ ของเ ป็นตำนานแห่งความรัก เป็นตำนานแห่งความรักนะ
รวมมาให้เราแล้วคนสายโสดสายมูอยากมีคู่ต้องไป
เราก็สรุปให้คุณฟังแล้วทั้งสิบสถานที่
นี่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าทำไมคนพุทธถึงไปไหว้ขอคู่กับเทพของพรามฮินดู
ในวันแห่งความรักของศาสนาคริสต์ จริงจริง
มีคนถามว่าแล้วนึกถึงนักบุญวาเลนไทยบ้างไหมวันนี้นี่วันของเขาเลยนะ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
คนพุทธเคยไปขอที่วัดแล้วไม่เจอคู่เจอผี ครับ